เช็คราคาสินค้ากันหน่อยไปเช็คราคาอาหารทะเลกันก่อนเลยจ้าวันนี้นะคะปลากระพงขาวอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ปูม้าสามร้อยบาทต่อกิโลกรัมหมึกกล้วยนะคะเจ็ดร้อยบาทต่อกิโลกรัมอันนี้เป็นหมึกกล้วยแห้งนะคุณผู้ชมเนาะ
ส่วนหอยแคลงอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะได้ราคาอาหารทะเลแล้วไปดูราคาเนื้อสัตว์กันบ้างจ้า
เนื้อสัตว์วันนี้นะคะหมูเนื้อแดงหนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัมสะโพกไก่แปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ห้าบาทต่อฟอง
จะบอกว่าราคาหมูเนื้อแดงมีปรับขึ้นเล็กน้อยนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นก็ลองดูแล้วกันนะว่าถ้าเกิดว่าเออวันนี้พรุ่งนี้ราคาจะปรับลงหรือเปล่า
หรือจะซื้อเอาไว้ก่อนล่วงหน้าอะไรไงว่ากันไปนะคะก็อัปเดตให้ฟังเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาติดตามในตลอดตลาดกันต่อนะจ๊ะ